เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันวัยรุ่นไปตีกันเนี่ยนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะที่บ้านพักคนงานโรโมหิน
คือมีวัยรุ่นเนี่ยเขาไปหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
นั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านพักคนงานอ่ารักเพื่อนมากคือเอามีดไปนะ
แล้วก็จะไปรุมทำร้ายเขานะครับสู้กันไปสู้กันมาไอ้กลุ่มเพื่อนในเนี้ยบอก
ไม่ไหวแล้วถอยดีกว่าทิ้งเพื่อนเอาไว้คนเดียว ไอ้คนที่ไปช่วย
เออทิ้งเพื่อนเอาไว้คนเดียวไอ้คนที่ถูกทิ้งไว้คนเดียวเท่านั้นแหละ
โดนล็อกสิโดนลุมกระทืบปางตายเลยนะรักเพื่อนไหมล่ะ อ๋อไม่ตายนะ
ปางตายปางตาย รักกันไงเพื่อนกัน โอ้ยังโชคดี แล้วเพื่อนไปไหนหมด
ทำร้ายเขาเพื่อนถอยทิ้งไว้คนเดียวคิดดูเนี่ยโอ้โหเจ็บไปสาม
ครับเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
นายสิครินร่มลำดวนอายุสิบแปดคนนี้ล่ะค่ะหนักเลยค่ะ
นี่นี่ยังไม่ตายใช่ไหม ยังไม่ตายค่ะแต่หนักเลยค่ะเพื่อนทิ้ง
เพื่อนทิ้งอยู่คนเดียวถูกรุมสกรรมเลยทีนี้ตั้งใจจะไปทำร้ายเขาก่อนเนี่ยอืม
ตามตัวมีแผลเต็มไปหมดเลยนะคะส่วนอีกสองคนเขาก็เจ็บเหมือนกัน
คือนายธนัดฤทธิภูลอายุยี่สิบห้าถูกมีดฟันที่ข้อมือขวา
นายปรีชาพยูนคำอายุสามสิบถูกฟันเข้าที่ตัว นายสิคริน
คนที่เจ็บหนักกว่าใครเพื่อนเนี่ยพร้อมเพื่อนเพื่อนเขามีมีดดาบ
มีปืนด้วยนะบุกไปที่บ้านพักคนงานโรงโม่หิน
ที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรี จะไปทำร้ายนายธนัทกับนายปรีชา
ที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่เพื่อนเขาก็อยู่ด้วย
ที่บ้านพักคนงานตรงนั้นน่ะก็ทะเลาะกัน
ฝ่ายของนายสิครินที่บุกไปจะทำร้ายเขาเนี่ยนะ
สู้เขาไม่ไหว เพื่อนหนีเพื่อนถอย
ทิ้งนายสิครินเอาไว้คนเดียวอะ แล้วเหลือคนเดียวจะเหลือเหรอ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมเท่านั้นแหละนายธนัทนายปรีชากับเพื่อนตรงนั้นเนี่ยนะ
ล็อกตัวนายสิครินครับกระทืบจนปางตายอะค่ะ
ดีนะไม่ตายเจ็บหนักอยู่คนเดียวรักกันมากกับเพื่อนเนี่ย
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับนายปรีชาฝั่งที่เขาอยู่ที่บ้านพักคนงานที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่นะ
ที่เขาเจ็บด้วยเนี่ยนะนายปรีชาบอกว่าสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
มีในบอยอยู่แก๊งเดียวกับนายสิคริน ขับกระบะผ่านหน้าบ้าน อ่า
เบิ้ลเสียงรถดังหลายรอบเลยก็ไม่พอใจก็จำได้แหละว่ารถกระบะคันนั้น
เป็นรถของคนงานที่ทำงานอยู่โรงโม่หินแถวบ้านห่างกันไปห้าร้อยเมตร
ปรีชาบอกว่าก็ไปต่อว่าในบอย ในบอยก็ขอโทษ รับปากว่าผมจะไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวไม่เบิ้ลรถเสียงดังแล้วครับพอทุ่มนึงปุ๊บย้อนกลับมา
มาทำร้ายเขาถึงบ้านอืมกระชากสร้อยทองเข้าไปด้วยน้ำหนักหนึ่งบาท
สร้อยทองเขาขาดอะนี่ไงสร้อยเนี่ยส่วนนายธนัทอีกคนนึงที่นั่งดื่มอยู่กับนายปรีชาค่ะ
เขาบอกว่าจริงจริงแล้วเขาเองแค่ไปช่วยห้ามแต่อีกฝ่ายนึงอะ
เอามีดฟันเข้าที่มือโอ้โหเย็บไปยี่สิบกว่าเข็มนะคะนี่
รับว่าก่อนหน้านี้เคยมองหน้าเขม่นกันแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะวิวาสอะไรกันแบบหนักอะค่ะ
ครับฝั่งคนก่อเหตุตั้งใจมาทำร้ายเลยคือทั้งมีดทั้งดาบทั้งปืนอะ
พกมาฝั่งเขาเนี่ยก็แค่นั่งกินเหล้ากันอยู่ที่บ้านพักคนงานเฉย
เลยโดนแบบนี้ค่ะ
มันมาเหมือนจะมาหาเรื่องจะมาล่อเราแล้วไม่ตกใจครับตอนนั้น
เพื่อนมาโดนเราต้องช่วยเพื่อนกันมือข้างนี้ผมถือไม้
ผมเดินเข้าไปปุ๊บเห็นเพื่อนโดนฟันเพื่อนนอนอยู่นี่
ไอ้นั่นถือมีดแต่มองไม่เห็นหน้าตาหรอกแต่จำคล้ายรูปลักษณ์ได้
ผมก็เอาไม้หวดปั๊บแต่มือข้างนี้ป้องไว้อย่างนี้ อ๋อ มันก็ฟันสวนมา
พอตีจนเสร็จปุ๊บมาดูมือมือก็โดนฟันแล้ว
มันเหลืออยู่แค่ ไอ้คนฟันคนเดียวกับไอ้คนที่ว่ากดกดไว้ที่ว่าจับได้
ส่วนที่เหลือมันก็ไปหมดพอพอมันฟันเสร็จปุ๊บไอ้คนฟันก็ไป
โอ้ยก็เล่นผมอย่างนี้ใครไม่โกรธก็บ้าไปแล้วพี่เอาคืนอยู่แล้วแหละ
ให้กฎหมายเอาคืนพี่ไม่ได้เอาเอาด้วยกำลังไม่ต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้ว
เวรกรรมมันมีจริง วันพระไม่มีหนเดียวยังก็โดน
อ่าปรีชาสัญญากับคุณเขมสอนที่ไทยรัฐนิวโชว์นะ
เอาคืนตามกฎหมายเนอะ ตามกฎหมายเนอะให้กฎหมายเอาคืนนะ
กฎหมายเขามีวันพระไม่ได้มีวันเดียวด้วยเหรอ

ร่วมกันบุกรุกในยามวิการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
วิ่งราวทรัพย์ส่วนเรื่องของปืนเนี่ยเดี๋ยวสอบปากคำก่อน
ปืนที่เอาไปด้วยอะเป็นของใครกันแน่ ส่วนในบอยต้นเรื่อง ครับ
ไปเบิ้ลรถเสียงดังแล้วขอโทษเขาแต่ย้อนกลับมาทำร้ายเขาเนี่ย
ก็ทิ้งสิครินไว้จนสิครินถูกล็อกเจ็บหนักอยู่คนเดียว

ก็เดี๋ยวถูกจับได้ก็ให้ไปอยู่ในที่คุมขังด้วยกัน